ดูเรื่องราวน่ารักนี้หน่อย
เวลาเราเห็นเจ้าตัวนี้บางทีมันก็แบบน่ารักดี

แต่พอเข้าไปใกล้แล้วมันเป็นแบบนี้ค่ะ
คุณ ถ้าเป็นดิฉันน่ะ คะ ค่ะ เป็นไงคะ?

นี่ถ้าเป็นคุณอะ
คือบางคนไม่ชอบนะพวกจิ้งจกตุ๊กแก่
ต้องบอกให้ก่อนว่าน้องใบตองเขาไม่ชอบสัตว์ประเภทแบบนี้
พวกโอ้เข้ามาอย่างนี้
คุณคิดว่าดิฉันจะอยู่สภาพไหนตอนนี้
เอาจริงนะคนไม่ชอบก็เรียบร้อยเลยนะ

เดี๋ยวนี่มันจิ้งจกหรือมันเขียดตะปาดมันโดดไกลมากเลยอะ

แต่คนที่ตกใจกว่าจิ้งจกก็คือนี่แหละ
คนที่ถ่ายคลิปนี่แหละโอ้โหไม่คิดว่ามันจะพุ่งชนมาขนาดนี้
ติ๊กต๊อกของคุณเฮมินิก
อ่านผิดขออภัยนะเขาก็โพสต์เอาไว้ก็น่ารักดี